เอาล่ะอย่างที่ผมบอกเมื่อวานนี้นะคนมันเดินจนหมาเลิกลากตั้งแต่กลางวันแล้วครับ
ก่อนจะถึงคืนหมาหอนไปที่สงขลาตำรวจสภหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
คุมตัวนายวินัยอายุห้าสิบเก้าปีขับรถฟอร์จูเนอร์มาอยู่ที่
ในซอยข้างกำแพงเทศบาลเมืองควนลังอำเภอหัดใหญ่
แล้วก็คือกลุ่มเครือข่ายประชาชนสังเกตการเลือกตั้งเขาแจ้งไงบอก
เนี่ยนายวินัยมาแจกเงินซื้อเสียงนะให้กับผู้สมัครพรรคการเมืองดัง
พักหนึ่งจากการตรวจค้นในรถนะครับเจอรายชื่อคนนะครับ
ประชาชนร้อยคนแล้วก็เงินสดเป็นแบงค์พันแสนหนึ่ง
แล้วสติ๊กเกอร์ที่ติดรถเนี่ยแกะลอกออกไปแล้ว
ตำรวจเก็บทั้งหมดไว้เป็นหลักฐานเบื้องต้นวินัยเขาปฏิเสธบอก
ผมไม่ได้ซื้อเสียงผมไม่รู้เลยเรื่องเงินเรื่องรายชื่ออะไรผมไม่รู้
ผมขับรถอย่างเดียวนะผมขับรถอย่างเดียว
ตำรวจไม่เชื่อครับก็พาวินัยไปดำเนินคดีในข้อหา
ซื้อสิทธิ์ขายเสียงตามพรบประกอบรัฐธรรมนุนว่าด้วยการเลือกตั้งสส.